ชมไปทานส้มตำกันดีกว่าที่ร้านส้มตำบ้านฉันจังหวัดพิษณุโลกจ้า
โอ้บ้านฉันบ้านฉันบ้านฉันบ้านคุณใช่ไหมล่ะ
บ้านผมบ้านผมคุณชนะพิศนุโลก
ไม่ใช่ใครที่ไหนนี่คือเจ้าของร้าน
คุณกฤษดาฉิมพาลีอายุสี่สิบสี่ปีร้านนี้อย่างที่บอกชื่อร้านส้มตำบ้านฉันก็จะต้องมีส้มตำแล้ว
และเมนูอีกเยอะแยะมากมายโอ้โหคุณค่ะที่เขาถือมาควันขโมงแบบนี้กระทะร้อนแบบนี้คืออส่วนโคตรทะเล

เป็นซิกเนเจอร์ของร้านเลยคุณเขาบอกว่าใครมานี่พลาดไม่ได้เลยนะเป็นหนึ่งในเมนูอาหารต้อนรับหน้าหนาว
ทางร้านเนี่ยเขาวัดคัดสรรวัตถุดิบจากทะเลสดเนื้อเน้นกุ้งหมึกหอยนังรมโอ้โหตัวใหญ่ๆจุใจ

เมนูคลายหนาวจริงมีให้เลือกเยอะแยะมากมายปลาผงปลาเผาอะไรอย่างนี้ก็มี
ส่วนเนี่ยจะกรอบหรือแบบนุ่มก็ได้

ได้หมดราคาสองร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นโคตรทะเลก็อยู่ที่ถาดละสามร้อยห้าสิบบาททานได้สี่คนคุณโอ้โห

ใหญ่จริงคุณคุณกฤษดาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าสำหรับเมนูอส่วนโคตรทะเลนี้เป็นเมนู signature นะ
แล้วเป่านกหวีดไปด้วยนะคะเสิร์ฟให้ลูกค้าถึงโต๊ะเลยเพราะอยากให้มันดูสเปเชียล
วันหนึ่งมีสักสิบโต๊ะสั่งแบบนี้
เวียนหัวไปหมดคุณกิจสดาบอก
แต่ละวันคุณบอกว่าสิบโต๊ะเหรอ?
แต่ละวันมีลูกค้าสั่งไม่ต่ำกว่าสามสิบถาด

เมนูต้อนรับหน้าหนาวที่เด็ดไม่แพ้กันอีกอย่างหนึ่งนะคุณ
คือรังพึ่งย่างเกลือ

ต้มยำไข่ปลาสลิดเห็ดโคนเมื่อกี้เห็นไปแล้ว
ตำแมงดานาเห็นไหมเมื่อกี้
งดานาย่างหมกไข่มดแดงก้อยไข่มดแดง

ความอร่อยเมนูพิเศษต้อนรับหน้าหนาวเยอะแยะมากมาย

ทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากแฟนตลอดข่าวจ้า
สวัสดีรายการแฟนตลอดข่าวนะครับ

แฟนรายการตลอดข่าวนะฮะ

จากรายการตลอดข่าว

ค่าอาหารส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ

เช้านี้เพียงเช้าเดียว

แล้วพบกันกับฉิมบ้านฉันด้วยนะฮะ

ตั้งแต่เก้าโมงถึงสามทุ่มนะคะ
หรือถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไป

ร้านส้มตำบ้านฉันพิศนุโลก
ไปลองทานกันดูนะจ้า